เบียร์ว่าสังคมไทยอะจะจะติดภาพมานาน
ว่าผู้หญิงที่ดีต้องดูเรียบร้อย

พูดจาเรียบร้อยไปซะหมด
แต่ เบียร์อยากบอกว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะ

เบียร์ก็เคยแบบโดนแบบว่าเหมือนมาบีบคอ
เบียร์รู้สึกแบบว่า
ทำไมมันกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนั้น
เบียร์ว่าหลายๆคนน่ะที่ออกมาจากความสัมพันธ์ไม่ได้
ส่วนใหญ่ก็คือไม่กล้าที่จะไม่มีอีกฝ่ายอะค่ะ
ก็ต้องทำใจเลยนะว่ามันจะเหนื่อย

ถ้าไม่มีวันที่เขาอะอยากจะแบบเข้าหาเราบ้างเลยอะไรเงี้ย
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง
รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแขก
รับเชิญผ่านประสบการณ์ของเขานะคะ
เพื่อที่จะเผยให้เห็นถึงแง่มุมความคิดความรู้สึก
แล้วก็แง่มุมทางสุขภาพจิตที่มันอยู่รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
แล้วก็ใครที่กำลังมีปัญหาประมาณเนี้ยนะคะ
แต่ละหัวข้อที่เราหยิบมาในแต่ละตอนแต่ละตอน
ก็อยากให้รู้ว่าเฮ้ยเราสามารถเอาปัญหาของคนอื่นเนี่ย

ลองมาคิดถึงเรื่องปัญหาของตัวเราเองได้ด้วยค่ะ

หรือว่าความรักและความเห็นคุณค่าในตัวเอง

โห ใครๆก็ต้องรู้เนาะว่าเราต้องรักตัวเอง
แต่บางทีเราอาจจะลืมไปก็ได้ว่า เฮ้ย เวลามีสถานการณ์บางสถานการณ์เข้ามา รอบๆตัวเราเนี่ย โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ มันอาจจะทำให้เราไขว้เข
รักตัวเองไปในบางช่วงก็ได้นะคะ
แล้ววันนี้คนที่มิ้นชวนมาคุยด้วยเนี่ย
เพราะว่าไม่ว่าจะเห็นเธอกี่ครั้งจากสื่อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสื่อที่เราเห็นส่วนมากของเธอเลยเนี่ย

ว่าจะเริ่มหรือจบเริ่มหรือจบกี่ครั้งก็ตาม
ภาพลักษณ์ของเธอจะออกมาแบบสดใสสว่างไสวเสมอ
ไม่ใช่สดใสแค่หน้าตานะคะ เสียงก็ใสด้วย

ยินดีต้อนรับน้องเบียร์ภัสรนันท์ค่ะ

เป็นยังไงบ้างคะเบียร์ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ทำงานเยอะมากเลยค่ะตอนนี้

คือเบียร์เนี่ยเป็นคนที่
คือเบียร์ทำสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง
แต่งเพลงหรือว่าหลายอย่าง

แต่ว่านั่นมันเอ่อ ประมาณสองปี ก่อน ใช่ก็แบบว่า สองปีที่ แล้ว

เรียกว่าอะไรดีแบบเหมือนเราไป stream เล่นเกมให้คนดูอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่าก็คือ เหมือนเล่นแล้วแบบเล่นยังไงอะไรอย่างนั้น
ก็คือทำได้ทุกอย่างตอนนี้แต่งเพลงเองด้วย

ตอนนี้ก็โสดค่ะไม่ได้ไม่ได้มีผูกมัดอะไร

ช่วงนี้ Happy ค่ะ happy คือต้องบอกว่าความรักครั้งล่าสุดเนาะ
เราจบกันด้วยดีค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเราแยกทาง
กันด้วยความเข้าใจค่ะ ใช่แล้วก็เราต่างแยกย้ายกันไป อืม
ทำอะไรของตัวเอง ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อยังไงดี คือ อืม
ตอนอยู่ด้วยกันอะเราก็รักกันมากค่ะแต่ทีเนี้ยพอต่าง
คนต่างยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอะมันก็เลย
ทำให้แบบว่า มีหลายๆจุดเนาะที่ทำให้มันไม่เข้า
ล็อก ค่ะ อ่า คือต่างคนต่างอยากจะทำอะไร นี่พี่กะจะเอา
อันนี้ไปถามทีหลังนะเธอตอบตั้งแต่ต้นรายการเลย เอาเห็น
ถามถามเขาก็ถามมาก็เลย โอเคตอบได้ เลยอ้าวไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้เราคุยเรื่อง self love ก็คือ การรักตัวเองเบีย ค่ะ
เคยได้ยินคำ นี้อยู่แล้วเนาะ อะ พี่อยากรู้เลยอัน อา ค่ะ
แรกคำว่า self love ในความคิดของเบียร์เบียร์รู้สึกว่ามันคืออะไร
หน้าตาเป็นยังไง อ่าก็คือ การ รักตัวเอง การยอมรับตัว
เองการให้เกียรติตัวเองค่ะเหมือนเราต้องรู้ตัวว่า
เราอะไม่ควรได้รับสิ่งไหนและควรที่จะได้รับสิ่ง
ไหน ใช่การให้ความรักตัว เองใช อืมนี่คือ ความรักตัวเองของ นิยามข่ องตัว
เบียร์เองเนาะ แล้วในชีวิตที่ผ่านมาเคยมีช่วงไหนใช่ค่ะ
ไหมที่เบียร์รู้สึกว่า เราหลุดไปจากตรงเนี้ยหลุดไปจาก
การรักตัวเองละ มันก็มีบ้างตอนที่แบบว่าเรามีความ
สัมพันธ์กับใครสักคนแล้วเรารักมากคือ คือต้องบอกก่อน
ว่าคือเบียร์เป็นค่อนข้างที่จะแบบว่าเวลารักใครอะค่ะก็
จะรักมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบข้าง
หรือว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยรักมากหมดใช่ อันนี้คือที่เขา
เรียกว่าคลั่งรักอะไรอย่างงี้ป่ะ คือเป็นเออก็ใช่ใช่ก็ที่ที่ว่าค ลั่ง
สาวคลั่งรัก ก็คือพอพอเรามีความสัมพันธ์บางอย่าง เรา
แบบรักมากนี่คือหมายถึงรักเขามาก ก็คือหวังดีอะ
ค่ะมันคือความหวังดีไม่มีไม่มีแบบว่าหวังผลประโยชน์
อะไรใดๆอยากเห็นอีกฝ่ายเนี่ย เอ่อมีชีวิตที่ดีแล้วก็
ไม่อยากเห็นอีกฝ่ายแบบว่าโดนทำร้าย อะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วนั่นมากระทบกับความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
อีกฝ่ายเขาเขาแบบอาจจะมีไปหลงผิดหรือว่าไม่ยอมเอา
ตัวเองออกมาจากสิ่งไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอะ
เราก็แบบเราก็ไม่อยากเห็นคนที่เรารักอะ

แล้วบางทีมันทำให้เราเหนื่อยไปด้วย
มันทำให้เราแบบเราต้องดึงเขากลับมาเราต้องดึงเขากลับมาตลอดอะไรอย่างนี้
เหมือนเรากำลังไปคาดหวังในอะไรที่เราเราไม่สามารถควบคุมได้
ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับว่าแบบ เขาเหมือนเขาไม่อยากอยู่อะ
เหมือนเหมือนจริง ๆ แล้วเขาแบบเขาเหนื่อยที่จะอยู่ตรงนี้หรือว่าแบบ
เขาไม่อยากอยู่อะเขาอยากอยากไปทำอย่างนั้นอะ
แล้วบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นเลยแบบมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ต้องเหนื่อยกับการที่จะแบบว่าต้องดึงใครสักคน ให้อยู่กับเราอะ ใช่ อืม

หมายถึงว่านั่นนั่นคือที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือที่จบจบมาแล้ว
ที่เราเคยประสบการณ์มาแล้วว่าเฮ้ยเป็นแบบนั้นแล้วมันเราเหนื่อย
เรารู้สึกไม่รักตัวเอง ถ้าตอนเนี้ยจะได้เริ่มต้นอันใหม่ๆเนี่ย
เบียจะยังพยายามที่จะดึงคนข้างๆเรา ดึงเขามาเป็นแบบนั้นไหมหรือยังไง
ไม่คิดว่าคิดว่าไม่ค่ะ เพราะว่าเอิ่มจริง ๆ ที่ผ่านมาก็ทำให้เบียร์ได้รู้ว่าแบบ
ถ้าคนเขาอยากจะอยู่อะเขาก็จะอยู่ เออเราไม่จำเป็นต้องไปดึง
นั่นแหละเบียร์ที่พี่จะบอกคือฟังแล้วคือด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ
อายุของพี่ก็แล้วกันเพราะ ผ่าน มาพี่ก็เคยผ่านสถานการณ์เดียวกัน เออ ค่ะ
ก็คือเรามักจะคาดหวังกับคนรอบตัวว่าเราอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วสุดท้ายตัวเรานี่แหละที่เฮิตจริงเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา
แต่เราอยากจะไปทำอย่างนั้นแล้ว ใช่แต่ว่าคือมันก็พูดยากอะ
พอความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกอะเนาะแล้วแล้วแบบ เวลาเรามันรักไปแล้วอะ
เราก็จะต้องมีความพยายามอะ ขอพยายามก่อนอะไรเงี้ยทุกๆ ครั้งเลยนะอืม
เบียร์จะพยายามก่อนเบียร์พยายามก่อนทุกครั้งถ้าพยายามแล้วก็ยังไม่ได้ก็โอเคก็จะถอย นั่นแหละ อืม
ประเด็นต่อไปนะคะ เราจะเข้าเรื่องความรักที่ผ่านมาของเบียร์ละ
ทีนี้จะบอกว่าไม่ได้จะชวนมาให้แบบไปกล่าวโทษว่าใคร ใน ในอดีต อ่า ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราอยากให้คนฟังได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเบียร์นะคะ
อันแรกเลยเบียร์เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเคยผ่านความสัมพันธ์ที่
พี่จะพูดว่าไงดีอะเหมือนเหมือนเราเป็นนกน้อยในกรงทองของเขาอะ
เหมือน ไม่ให้ทำนู่นไม่ให้ทำนี่ ไม่ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า ใช่ค่ะ
ลองแชร์ให้ ฟังได้ไหมว่าตอนนั้นเจอมาประมาณไหนบ้างอืม
ก็หลายอย่างไม่ว่ามันก็แบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก
แต่แต่อยากแต่งตัวอะไรอยากทำผมอะไร
ทำผมด้วยเหรอ จริงเหรอ อืมค่ะใช่
ไม่ไม่เอาผมทรงนี้ฉันไม่ชอบอย่างเงี้ยหรอ?
เออก็ ประมาณนั้น ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็แบบว่าไม่อยากไม่อยากให้ทำงานนี้อะไรอย่างเงี้ยมา ถึงขั้นงานอะ อืม

ในช่วงระยะที่โปรโมชั่นมาไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เหรอ?

ใช่มันมาเกิดทีหลังเพราะว่าเบียร์รู้สึกว่า

อ้าวไม่ได้รักที่เราเป็นหรอกเหรอ
ว่าเราทำอะไรและเราเป็นอะไรเราเป็นแบบไหน
คือเบลว่าเบียร์เป็นคนที่ชัดเจนมากๆ
เบียร์จะชัดเจนเสมอว่าแต่งตัวแบบไหน
เป็นคนแบบไหนคิดอะไรยังไงอะไร
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพอแบบพอมาคบกันแล้ว
ถึงห้ามทุกอย่าง ห้ามไม่ให้ทำอะไร
นั้นเราก็เปิดเผยว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ย เลย

แล้วพอเจอสถานการณ์เจอความช็อกนั้นขึ้นมาอ้าว
อยู่ดีๆก็ไม่ให้ฉันเป็นตัวฉันว่ะ

ก็พยายามที่จะอธิบายให้เขาเข้าใจสุดๆไปเลย

แล้วแล้วเคยพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เขาไหม
แบบเขาไม่ให้ทำอันนี้ก็ไม่ทำ

ปรับอะใช่ เพราะว่าเบียร์เองเนี่ยพื้นฐานเป็นเป็นมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นอะไม่ได้ผิดอะไร

ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ อืม เออเออเออ
เป็นตัวของตัวเองตั้งใจทำงาน
แล้วอันต่อมาที่เบียร์เคยให้สัมภาษณ์ก็คือ
เบียร์เคยเจอความรุนแรงในความสัมพันธ์

คือเบียร์เบียร์ต่อต้านเรื่องความรุนแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า เบียร์ก็เคยแบบโดนแบบว่าเหมือนมาบีบคออะไรอย่างเงี้ย
แบบอืมก็ก็เจออะไรแบบนั้น
เบียก็ช็อกเหมือนกันว่าคน คนคนนึงทำอะไรแบบนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เบียร์รู้สึกว่า เบียร์แปลกใจที่ทำไมสังคมถึงมีคนแบบเนี้ย อยู่ ก็เยอะพอสมควร
เบียร์รู้สึก แบบว่า เอ๊ะ ทำไมมันกลายเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นได้ง่ายขนาดนั้น
ถ้าแปลกใจนี่หมายความว่า เขาไม่ได้มี character แบบนั้น ให้เราเห็น

ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าโอเคเราอาจจะยังใช้เวลาไม่มากพอที่จะทำความรู้จักเขา อืม
แต่เบียร์คิดว่า บางสถานการณ์เนาะมันไม่ได้ทำให้เขาอะแสดงตัวตนนั้นออกมาหรอก
จนกว่าในวันที่เราอะมีปัญหากันมากจริงๆอะ แล้วเขาจะควบคุมอารมณ์ตรงนั้นได้ไหม อืมมันก็ทำให้เบียร์ได้ คิด อืม ซึ่ง
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ก็มันไม่ work ละ เรามีการรับมือยังไง เวลาเขามีอารมณ์นั้นมากับเรา อืมส่วนใหญ่เบียร์ก็จะ นิ่งๆอะค่ะ หรือว่าคือเบียร์แต่เบียร์ช็อกนะตอนเจอจริงๆอะเบียร์ช็อกมากเบียร์ไม่คิดว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย เออเบียร์โกรธมากเลยนะแต่ เอาจริงเบียร์ก็สู้อะไรไม่ได้อะ
แรงเบียร์แบบสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือคือไม่ได้แบบไปทำเขาคืนนะแต่แบบ

ก็เพราะว่ามันเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเขา
เขาทำวันนี้เขาทำเท่านี้อะเราไม่รู้ว่าวันวันข้างหน้าเขาจะทำมันอีกไหม
ขนาดณวันนี้ปัญหาแค่นี้ยังต้องทำขนาดนี้เลยอะ
แล้วถ้าเกิดวันข้างหน้าใช้ชีวิตไปด้วยกันเจอปัญหาหนักกว่านี้
มันจะแย่ไปกว่านี้ไหม คือเบียร์ก็ไม่ได้แบบออกมาเร็วขนาดนั้นนะคะ
เราก็ดูท่าทีว่าว่าเราให้เวลาเขานะ
ให้เวลาเขาว่าแบบเขารู้สึกผิดกับการกระทำครั้งนี้มากแค่ไหน แต่เบียร์รู้สึกว่า เออ
เบลว่า มันไม่พออะ มันร้ายแรงมากสำหรับเบียร์
เบียร์รู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ควรเป็นเรื่องปกติ มันแล้วมันไม่พอนี่คือหมายถึงการการง้อเนี่ย
การสำนึก ผิดอะค่ะ การสำนึกผิดอะ มันไม่ พอ อา
มันต้องสำนึกผิดมากๆอะการจะทำอะไรแบบเนี้ยวันหนึ่งแบบสมมุติมีลูกเนี่ย
แล้วแบบลูกดื้อลูกงอแงจะไม่บ้าตายเหรอ
เออเออเออ เออเราก็คิดเราเราเราเราคิดไป ไกลอะ
คนคนนึงจะมาอยู่กับเรา เออตลอดเป็นคู่ชีวิตของเราอะ
เราต้องคิดไปถึงขั้นนั้นอยู่ แล้วอะ มันไม่ไม่ work อะ อืม
ไม่ work เลย อืมเฮ้ยใจเด็ดใจเด็ดกว่าที่พี่คิดเยอะ
คือแบบ เจอปุ๊บเริ่มคิดถอยปั๊บเลยอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ
มันจะมีหลาย ๆ คนที่โดนความรุนแรงใส่ แล้วไม่เคยได้คำขอโทษเลย
อ่าจนความสัมพันธ์นั้นจบไป เบียร์คิดว่า จะจะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไง
ถ้าเรารู้สึกว่าทำไมคนนี้ มันควรจะต้องขอโทษเรา
ยิ่งเธอเป็นคนรักความถูกต้องด้วยเนี่ยเขาทำร้ายเราทำอะไรกับเรา
แต่เขาไม่เคยขอโทษเรา ไม่เคยสำนึกไม่เคยอะไรเลยเนี่ย
เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงกับชีวิตอย่างเงี้ยที่ไม่เคยได้รับคำขอโทษ
แล้วเราจะอยู่ทำไม ดีกว่า นั่นสิเออแล้วเราจะอยู่ทำไม
คือเบียร์พูดในฐานะที่แบบว่าเราเราก็เราทำอะไรด้วยตัวเองได้
เราทำหากินด้วยตัวเองได้เรา เออ เราไม่ได้ต้องแบบ
เอาชีวิตเราไปผูกกับเขา นี่คือ นี่คือถึงบอกไงว่าแบบ
เออเราอะต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้นะ ไม่ว่าวันหนึ่งอะ
จะมีเขาหรือไม่มีเขาอะ เราก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบเราจะได้ไม่ต้องแบบเนี่ยไปทนทุกข์อะไรกับ
ที่เราไม่อยากจะทนทุกข์อะค่ะ ใช่ แล้วเบียร์ก็อยากบอกว่า อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเขารู้ว่า เราเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ย
ต้องใช้ความรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเบียร์ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่า
งั้นเขาก็เอาตัวเองอะออกไปจากเราดีกว่าไหม อืมอืมเหมือนหลายๆคนที่บอกว่า
ก็เพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้ฉันต้องหงุดหงิด อะไรอย่าง นี้ใช่ไหม งั้นงั้นเอาตัวเองออก
ออกไปจากเราดีกว่าไหม ถ้ามันเป็นเพราะเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเบียร์รู้สึกว่าถ้าเบียร์เนี่ยต้องอยู่กับคนที่ทำให้เบียร์รู้สึกว่า
ต้องรู้สึกแบบอยากจะทุบตีอะไรอยากจะระเบิดทุกวี่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องมานั่งคิดแล้วนะว่าแบบ เฮ้ยแล้วเราอยู่กับเขาแล้วมัน
แล้วมันดียังไงอะเรามีความสุขหรอที่เรากลายกลายเป็นคนนิสัยแบบเนี้ย
อืม เออ มันเราก็ต้องคิดแหละ สุดท้ายแล้วคืออะไร
เราก็ต้องเอ้ยเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น อืม ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่
คือเบียร์กำลังจะบอกว่าคนที่ลงไม้ลงมือก็ต้องคิดเหมือนกันนะ ใช่
ว่าเราควรจะ อยู่กับคนนี้หรือเปล่า อา ก็ต้องคิดใช่ก็ต้อง คิดเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย
เออ แบบเพราะอะไรอะทำไมเราถึงกลายเป็นคน ทำไมอยู่กับคนนี้
แล้วเราคันมือตลอดเวลาหรือ เราอยากจะด่าตลอดเวลา เออ นั่นน่ะสิ
เออเราก็ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อ่า อันนี้คือฝั่งของคนที่กระทำ
แล้วถ้าเป็นฝั่งที่มันมีหลายคนพี่เชื่อว่ามีหลายคนที่ดูรายการนี้อยู่
แล้วกำลังมีปัญหาเนี่ยคืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ รุนแรง
แต่ยังหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะไปไม่ได้อะเอาอย่างนี้ง่าย ๆ เลย
เลิกไม่ได้อะ เบียร์อยากจะแชร์อะไรกับคนเหล่านี้บ้างไหมคะ?
เอ่อเบียว่าคนเราน่าจะมีหลายเหตุผลที่เลิกไม่ได้นะคะ
แต่ก็อยากให้ลองถามตัวเองให้ดีอะค่ะว่าที่อยู่อะ
มันเป็นเพราะว่าเอ้ยมันจำเป็นต้องอยู่จริงๆหรอ
หรือว่าอยู่เพราะว่า อืม ไม่กล้าที่จะ ไม่กล้าที่จะไม่มีเขา
หรือว่า ให้ถาม คือเราจะรักคน ไม่กล้าที่จะไม่มีเขา
เออเป็นคำที่น่าคิดนะ น่าคิดคือเบียร์ว่าหลายๆคนน่ะ
ที่ออกมาจากความสัมพันธ์ไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็คือ ไม่กล้าที่จะไม่มีอีกฝ่ายอะค่ะ
คือชีวิตเนี่ยเหมือนแบบเออใช้ชีวิตด้วยกันมา
มันมีความผูกพัน มีความเคยชิน มีความรักความเข้าใจอยู่ตลอดอะเนาะ
แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ต้องมานั่งคิดนะว่าแบบ เราเป็นฝ่ายเดียวหรือเปล่าอะ
ที่รักและเข้าใจอยู่คนเดียวหรือเปล่า พยายามเข้าหาเขาอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราอะพยายามทำอย่างนั้นอยู่คนเดียวอะ
ก็ต้องทำใจเลยนะว่ามันจะเหนื่อยมันก็จะเหนื่อยอย่างนั้นไปตลอด
ถ้าไม่มีวันที่เขาอะอยากจะแบบเข้าหาเราบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือคำพูดทั้งหมดของเบียร์เมื่อกี้นี่คือเป็นคำพูดที่ ที่ทำให้
คือพี่เป็นคนฟังเองพี่ยังรู้สึกถึงพลังงานเลยว่าแบบเออฟังแล้วมัน
เฮ้ยเรามีเราก็มีตัวของเรามีชีวิตของเราเนาะเราต้องดูแลตัวเองได้
อยู่คนเดียวได้ คือเบียร์บอกเลย คือเบียร์คิดว่าเบียร์พูดแบบเนี้ย
เพราะว่าเบียร์ผ่านมาก่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเบียร์คบ เบียร์คบหรือมีความสัมพันธ์ที่จริงจัง
แต่ละครั้งเนี่ย นานนะคะ แต่ละครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ย ทีนี้เข้าเรื่อง เข้าเรื่องที่เบียร์เกริ่นมาให้พี่ต้นรายการก็คือความสัมพันธ์ล่าสุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่เพิ่งจบไป ซึ่ง เบียร์บอกว่าอันเนี้ยเราจบกันด้วยดี ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญบังเอิญบังเอิญว่าเบียร์เป็นคนในสปอตไลท์ คือคนธรรมดาเนี่ยอกหักเลิกกับแฟนเนี่ย ค่ะ
ก็เครียดอยู่แล้ว คือภาวะคนธรรมดาอกหักก็ก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว ค่ะ
แต่เราดันเป็นคนที่มีคนอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นในชีวิตเราตลอดค่ะนะคะแล้ว
ไอ้ที่ดีเนี่ยมันก็ดี แต่ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยมันก็มี โดยเฉพาะเรื่องที่ เขามาตัดสินเรา ค่ะ
ว่าเฮ้ยเราเป็น ผู้หญิงอะไรอะเปลี่ยนแฟนบ่อยจังเลิกอีกแล้วหรอนู่นนี่นั่นเงี้ย
เบียร์รู้สึกยังไงกับความคิดเห็นเหล่านี้บ้างคะ เบียร์อยากถามเขาว่ามันแปลกยังไง
มันแปลกยังไงอืมคือเบียร์ยอมรับนะว่า เบียร์มีคนเข้าหาเยอะมาก เยอะมาก
แล้วก็พื้นฐานอะเป็นคนที่ชอบมีความรัก ชอบที่จะได้ดูแลใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือพื้นฐานของเบียร์มันไม่แปลกที่เบียร์จะแบบว่าเบียร์จะมีความรักครั้งใหม่ได้เร็ว
อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้พักเลยเออแทบไม่ได้พักเลยโสดได้ประมาณอะไม่เกินสามเดือน
นี่กี่เดือนแล้วเนี่ย อุ้ยแต่อันนี้ เอ่อน่าจะก็น่าจะผ่าน มาสองสามเดือนแล้วไหมคะไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้นับ เลย เออ อ่า อ่า
ต่อแล้วไงนะ พอ มีไม่ค่อยได้ว่างเลย อืม อ่า ก็ไม่ค่อยได้ว่างเท่าไหร่ใช่
แล้วมันทำให้คนมองเราว่า เปลี่ยนบ่อย อ่าแต่ว่าเบียร์อยากบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนบ่อยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้แปลก
คือก็เราก็มันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ค้นพบว่าอะไม่คลิกไม่คลิกเราก็แค่แยกย้าย
เราจะต้องทน ทำไมเราต้องทน จริงไหมความรักที่ดีทำไมเราต้องทน เราจะทนไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ อืมอืม อืม
คือเบียร์เห็นบางความคิดเห็นบางคอมเมนต์คิดเขาคิดว่าเบียร์แบบไม่จริงจังความรักหรือเปล่าวะ
หรือว่าคิดว่าแบบเฮ้ยเหมือนเป็นพวกแบบอะไรอย่างงี้แบบเบื่อง่ายปะเนี่ยอ่าอะไรอย่างเงี้ย
เบื่อง่ายอะไรล่ะ คนหนึ่งฉันคบเป็นปีอะ เออ คนหนึ่งฉันคบเป็นปีนะ
ก็นั่นแหละก็อยากอยากบอกว่าแบบ ไม่เกี่ยวเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนเราอะ
จะมีพบแล้วมีจากมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่จริงๆอะสถานการณ์ของเบียร์
มันทำให้เกิดแบบ มันก็มีกองเชียร์ที่คือเข้าคนที่เข้าใจเบียร์เหมือนกันนะ
ที่เข้ามาช่วยกันต่อสู้ว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบทำไมผู้หญิงจะมีแฟนเยอะ
เปลี่ยนแฟนคือก็อย่างที่ เบียร์บอก ทำไมไม่ได้อะ เออ ทำไมไม่ ได้ ทำไมไม่ได้ เออ
มันก็เลย ทำให้ รู้สึกว่าจริง ๆ แล้ว สังคมในประเทศเราอะ แล้วทำไมไม่ได้
ยังอาจจะมีความคาดหวังว่า ผู้หญิงจะต้องเป็นเหมือนผ้าพับไว้อะ
ยังต้องมีภาพลักษณ์ที่แบบ เรียบร้อย แล้ว แล้ว ทำไมอะแล้วทำไมผู้หญิงต้องเป็นผ้าพับไว้อะ
เบียร์ถาม อ่านี่แหละพี่กำลังจะถาม ว่าเธอมีความคิดเห็นยังไงกับความคิด
องค์รวมก้อนนี้ที่ว่าแบบ ผู้ชายถ้ามีแฟนเยอะคือเจ้าชู้
ผู้หญิงมีแฟนเยอะคือแรด คำว่าเจ้าชู้ก็ไม่ได้เป็นคำที่ดีนัก
แต่คำว่าแรดคือแรงกว่า ผู้หญิงจะเป็นฝั่งที่โดนแรงกว่า
อันนี้นี่ความเห็นพี่นะ ความเห็นเบียร์มีความคิดยังไงที่คนในสังคม คิดอย่างนี้กับ
คือ เบียร์ ว่าสังคมไทยอะจะจะติดภาพมานานว่าผู้หญิงที่ดีต้องดูเรียบร้อย ผู้หญิง เรา
แต่งตัวเรียบร้อย พูดจาเรียบร้อยไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วเราต้องดูเรียบร้อยเรียบร้อย แต่ เบียร์อยากบอกว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะ
ความเรียบร้อยนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือคนเรามันต้องมีความกล้าแสดงออก
คือผู้หญิงไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียบร้อยเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียว
ไม่ใช่เพศที่มีเอาไว้ทำแบบนั้นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไรเดี๋ยวนี้เราน่าจะเห็นแล้วว่าผู้หญิงหลายๆคนทำงานหาเงินด้วยตัวเอง
ซื้อความสุขด้วยตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องมีใครมาเลี้ยง ไม่จำเป็นต้องมี มีผู้ชายมาเลี้ยงหรืออะไร
มันไม่ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้ว และสมัยเนี้ย บางทีอะ ก็อาจจะเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำที่ เออ
นำนำผู้ชายหรือหรือใครหรือผู้ชายนำผู้หญิงอะไรแบบคือเรียกว่าอะไรดี
คือความสัมพันธ์มันมีหลากหลายรูปแบบการใช้ชีวิตคู่มันมีหลากหลายรูปแบบ อื
คนเราอะถนัดไม่เหมือนกันผู้ชายเดี๋ยวนี้ผู้ชายหลายๆคนก็อุ๊ย
ทำอาหารเก่งเป็น คนสะอาด ในขณะที่ผู้หญิงอีกคนนึงอาจจะอุ๊ยอืมอ่าก็
ทำงานนอกบ้านเก่งอะไรอย่างเงี้ย คือคือเบียร์กำลังจะบอกว่าสังคมอะมันเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีความความสามารถในแต่ละคนที่มันแตกต่างกันไป
เราไม่ต้องไปแบบอยู่กับ stick ติดอยู่กับ pattern ที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ ใช่
ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยผู้ชายที่แบบเอออยู่บ้านแทนผู้หญิง
มันไม่ดีดูเป็นผู้ชายไม่เท่เปล่า กลับดูแบบน่ารักจะตาย
นึกออกไหมคะใช่ก็เลยอยากอยากแบบอยากบอกว่าไม่มีอะไรที่
เฮ้ยไม่เท่ไม่ดีไม่ มันไม่มีอะไรแบบนั้นอะ มันคือการอะไรอะ
ทำในสิ่งที่อีกฝ่ายถนัดอะ แค่นั้นเอง อืม ตราบใดที่เราไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น
ก็ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นเออก็ต่างคนต่างถนัด แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้
มันมันมันแค่นั้นเองค่ะ เออ อืม อืม ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาผ่านผ่านมาเลยเนี่ย
เคยมีที่ทำให้จิตใจของเบียร์มันแย่บ้างไหมคะ เออมีค่ะมีมีมี
ก็ช่วงที่แบบส่วนใหญ่ช่วงที่เริ่มแย่ก็คือช่วงที่เริ่มรู้แล้วว่าไปไม่รอด อืม
แบบปัญหาเดิมๆแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มแย่ สภาพจิตใจเริ่มแย่ลง
ก็จะเริ่มแย่ก็จะเริ่มเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจนโอเค เราพยายามสุดๆแล้วก็ คือเบียร์จะเป็นคนที่แบบพยายามจนถึงที่สุดทำในแบบที่ว่า ทำไปแล้วอะ
ตัวเองจะไม่มาเสียใจทีหลัง เบียร์จะเป็นคนแบบ นั้น อ๋อ เพราะ พี่กำลังจะถามพอดีว่าเฮ้ยถ้าถ้าเราดาวน์ลงแล้วเนี่ยเรามีวิธีการ
แก้ปัญหาสภาพจิตใจเรายังไง มีก็คือใช้วิธีการที่อะเราเห็นแล้วว่ามันไม่ไหวแล้วแต่เราจะ ตั้งเป้าว่า อืม
เราจะทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด อ่าเราเราทำเต็มที่แล้วอะค่ะ เบียร์ก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่มันไปไม่รอดอะ
เบียร์ก็จะไม่เสียใจมากเพราะเบียร์ทำเต็มที่แล้ว อืม คำว่า เต็มที่ของเบียร์เอาอะไรมาวัด อืม
จุดไหนที่แบบเต็มที่ละ พออย่างเงี้ย เบียว่าเต็มก็เบียว่าเบียก็เต็มที่มากๆเลยนะ
คือก็อดทน แล้วก็แบบ พยายามที่จะ ประคับประคองมันสุดๆสุดๆเลย แบบ
ไร้อีโก้ใดๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ขั้น นั้น ไร้ไร้ อีโก้ใดๆเนี่ยหมายถึงว่า
ไร้ความเป็นตัวเองด้วยไหม ลองอาจจะต้องลองอะเบียร์ก็ลองนะอืม
เบสก็ลองเลย อะ ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนให้ ปรากฏว่าบางครั้งอะ
นั่นก็ไม่ใช่คำตอบอยู่ดี อืม มันก็คำตอบมันก็น่าจะชัดเจนแหละว่าเออ
ทำทุกวิถีทาง แล้วมัน ยังจะไม่ รอดอืม ถ้า พอเราจบความสัมพันธ์มาแล้วเนี่ยมัน ทุกวิถีทางแล้วจริงๆใช่
เบียร์มีวิธีการฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาสดใสแบบใช้ชีวิตตามปกติ
ได้ยังไงบ้างคะทำอะไรบ้าง ก็ไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเอ่อไปเรียนเต้นร้องเพลงเล่นดนตรีก็คือกลับมาโฟกัสในสิ่งที่
กลับมาโฟกัส passion ของเราอะค่ะ ก็ทำอะไรที่แบบเราอยากจะทำอะ ทำกิจกรรมต่าง
เราอยากจะทำจริง ๆ ไปทะเล อยากแต่งตัวแบบนั้น อยากแต่งตัวแบบนี้ อยากทำคอนเทนต์
เออก็แบบสิ่งเหล่านั้นแหละแบบมัน heal heal เราได้ดีเลย การที่ เราได้ทำอะไรที่อืมอืม
เหมือนเรารู้สึกว่าเออเนี่ยทำลงไปแล้วแล้วแบบสบายใจจัง เออไปเที่ยวไปดูธรรมชาติ
ไปอะไรก็แล้วแต่อะค่ะใช่ คือพี่ว่าเบียร์เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองอย่างที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นเนาะ
เป็นคนชัดเจนมากรู้ว่าตัวเองชอบอะไรชอบยังไงแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาเครียดๆเนี่ย
เราก็เอาความชอบของเราอะ มาเติมให้เราอยู่ต่อ ไปได้ทีนี้ ถ้าคนที่ฟังอยู่อะเขาหาตรงนั้นไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เบียร์มีวิธีแนะนำไหมคะว่าเฮ้ยเขาควรจะเริ่มจากจุดไหนถึงจะรู้ว่า ตัวเองยังไง
เราต้องออกไปสำรวจอะ เราต้องออกไปสำรวจโลกภายนอก ไปลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ลองแบบ
เนี่ยทุกวันนี้เราไถโซเชียลเน็ตเวิร์กไปอะเราชอบอะไร เราชอบกิจกรรมอะไร
เราอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหนเราอยากเห็นตัวเองเก่งอะไรก็ไปทำเลยรออะไร
อยากเรียนอะไรเรียน นึกออกไหมคะ อยากเห็นคนอย่างนี้ทำอันนี้นั่งนั่งไถๆดูเอ้าลองเอาตัวออกไปเรียนไปทำดู
ใช่วันหนึ่งเราอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วเนี่ยมองตัวเองไปแล้วแบบภูมิใจไหม
วันหนึ่งเราอาจจะได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเราอาจได้มันอาจนำพาเราไปเจอคนใหม่ๆด้วยด้วยซ้ำ
แล้วมันอาจจะนำพาเราไปเจอใครที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกับเรา คุยกันแล้วถูกคอ นั่นแหละ สิ่งเหล่านั้นแหละ
มันก็จะนำพาเราไปเจอคนใหม่ๆ เราอาจจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้
ได้เจอเพื่อนอย่างน้อยก็ได้เจอเพื่อนเจอ
ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน เพื่อน อ่า
ดีค่ะ ทีนี้อยากให้เบียร์บอกอะไรกับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเขารู้แล้วว่าไปไม่รอด
แต่ออกไม่ได้ ยังไม่รู้จะออกไงหรือออกไม่ได้
ก็ให้นึกถึงชีวิตตัวเองให้มากๆค่ะ ใช่ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดใหม่หรือเปล่าเนาะ
เราเกิดมาเนี่ยมีชีวิตนี้ชีวิตเดียวอะ
ก่อนตายอยากทำอะไรอะ เออ ก่อนจะตายอยากทำอะไร
แล้วแบบเราจะปล่อยให้ชีวิตตอนนี้ของเราอะปล่อยทิ้งทิ้งทิ้งเสียมันไปอย่างนั้นเหรอ
นี่ที่เบียร์พูดเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นปรัชญาชีวิตพี่เลยนะ
เพราะเวลาที่พี่มีความเครียดอะพี่จะคิดแบบนี้แบบที่เบียร์พูดเมื่อกี้เป๊ะว่า
ถ้าพรุ่งนี้ฉันจะตายเนี่ยฉันจะอยู่กับสถานการณ์นี้จริงเหรอ
สมมุติพี่เป็นเพื่อนเบียร์แล้วบอกว่า แก ฉันแบบ ฉันเป็นคนแบบอะไรก็ไม่ดีเลยอะ
ไม่มีอะไรดีเลยอะความรักก็ไม่เคยดีแบบฉันรู้สึกว่าฉันแบบ ไม่คู่ควรกับสิ่งที่ดีเลยอะ
แกแบบถ้ามีเพื่อนมาปรึกษาแบบเนี้ยเบียร์จะบอกเพื่อนว่าอะไร?
ปกติเบียจะบอกว่าไม่จริง ใช่คือ เบียร์ว่า ทุกคนมีดีในแบบของตัวเองอะค่ะ
อาจจะไปเจออะไรมาอาจจะอยู่ผิดอยู่กับผิดคนแล้วก็อยู่กับผิดอยู่ผิดที่ผิด ทางผิดที่ผิดทาง
ใช่ ถ้าเราได้ไปอยู่ในที่ที่เห็นเขาเห็นค่าในตัวเราอะ
เราจะไม่คิดแบบนี้ อืม แต่มันอาจเป็นเพราะว่าเราอยู่ในที่ที่ เขา ไม่ได้เห็นค่าเรา
เขาไม่ได้เห็นสิ่งดีๆในตัวเรา มันเลยทำให้เราอะมีความคิดแบบนี้
กับตัวเอง ถ้าอย่างนั้นก็คือกลยุทธ์กลยุทธ์ที่พี่ฟังเมื่อกี้ก็คือว่า ใช่
ย้ายตัวเองออกไปซะจากจากสภาพ แวดล้อมที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น ใช่
ใช่ค่ะเพราะมันไม่ทำให้เราเติบโต ก็เหมือนต้นไม้ไงคะแบบว่า
ต้นแต่ละต้นน่ะ ใช้สภาพแวดล้อมในการเติบโตที่แตกต่างกัน
สภาพแวดล้อมนั้นมันมันอาจจะทำให้เราเฉาตาย
ในสักวันนะคะ เรา ต้องรีบ เปลี่ยน อุ๊ยนี่ขนลุก เลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ดี จริง
เราเราต้องรีบเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับเราด่วนด่วนเพื่อที่เราจะยังไลฟ์
แบบมี ชีวิตต่อ ไป เพราะคิดเรื่องนี้ ได้พอดีพี่เป็นคนเชียงราย
มันจะมีอำเภอหนึ่งชื่อนางแลเคยได้ยินสับปะรดนางแลปะ ไม่เคย แต่เคยได้ยิน
แลเนี่ยนะมันจะเป็นตำบลหนึ่งที่ ถนนไฮเวย์ตัดผ่านมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ค่ะ ใครที่ปลูกสับปะรดนางแลฝั่งซ้ายเนี่ย
คือดินจะ support สับปะรดจะหวานฉ่ำมาก ค่ะ
แต่ฝั่งขวาเนี่ยปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นทั้งๆที่เป็นจังหวัดเดียวกัน
เมื่อกี้ที่เบียร์พูดนี่พี่นึกถึงเรื่องนี้เลย
คือเราจะต้องไม่ขืนปลูกสับปะรดในฝั่งขวา
ถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นสับปะรดนางแล
เราต้องย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายเพื่อให้มันเติบโตอย่างนี้ใช่ไหม งั้นงั้นงั้น
ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีความคิดแบบนี้กับตัวเอง
เริ่มต้องคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ผิดที่ผิดทางหรือเปล่า
ทำไมคนเขาไม่เห็นค่าตัวเราเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
ลองเปลี่ยนที่ดูอะค่ะใช่
บนโลกนี้มีสถานที่
และยังมีอีกหลายสังคมหลาย

หลายอย่างให้เราได้แบบเอาตัวเข้าไปลองอยู่
อย่าเพิ่งหมดหวัง ในที่ที่เดียวเลย อุ้ยดี มาก

ข้อสุดท้ายอยากถาม เบียร์ว่า ค่ะ
ผ่านอะไรมาเยอะที่แบบสมหวังไม่สมหวังก็ตามอะ

ความรักที่แฟร์ค่ะ

ความรักหรือคำว่าคู่ชีวิต
มันก็เหมือนการทำงานร่วมกันนะคะ
ถ้ามีใครแบกเยอะกว่า มันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เหนื่อยกว่า
แล้วมันไม่ดี มันไม่ดีเลย
เพราะว่ามันไม่ใครมันไม่มีใครยอมเหนื่อย
อย่างนั้น ไปได้ตลอดสักวันต้องระระเบิด
สักวันร่างกายเราอะมันมันเปรียบได้กับร่างกายเลย
เราไม่สามารถที่จะแบบว่ายกของหนักได้ตลอดเวลาเนาะ
เราก็ต้องมีคนนึงมาช่วยแชร์กัน ไปไปเท่าๆกันนะคะ
ก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่เท่าแฟร์มัน

ขอบคุณมากเลยนะเบียร์วันนี้ ค่ะ
คือถ้าใครที่ฟังเนี่ยต้นจนจบเนี่ยจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้
หนึ่งเธอมีความชัดเจนในตัวเอง
เธอรู้ว่าต้องการอะไรชอบอะไร
และมีการให้เกียรติตัวเอง ที่รู้ว่าอะไรที่เราควรได้รับ หรือไม่ควรได้รับ
และรู้ว่าตัวเราควรจะอยู่ตรงไหนที่มันทำให้เราเติบโตและเป็นตัวของเราได้มากที่สุด ค่ะ
ขอบคุณมากๆสำหรับแนวคิดเหล่านี้
คือพี่พูดจริงนั่งคุยกันอยู่เนี่ย

ฝากผลงานหน่อยค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างจะมีอะไรบ้างติดตามได้ที่ไหนค่ะ
เอ่อ ตั้งมานานแล้วด้วยสิ

น่าจะเป็นเพราะว่าแบบเป็นคนชอบตอนตอนที่ตั้ง อายุน้อย แล้วก็แบบ ชอบกินขนม คิดแค่เนี้ยชอบกินขนม อะไรกับเบียร์ดี
บิสกิตเบียร์เออเข้าโอเค แค่นั้น อ่า
ไปตามได้นะคะที่ Biscuit Beer ทุกช่องทางแล้วก็ อย่าลืมตามฟังเพลงใหม่ของเบียร์ด้วยนะคะใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเบียร์แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ ซึ่งก็คือเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลค่ะ อย่าลืมว่า ทุกๆปัญหาเนี่ยถ้าเรา สุดทางแล้วจริงๆ
ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็อาจจะเนี่ยอย่างทำอย่างรายการเราคือมานั่งคุยกัน นั่งคุยกับใครสักคนระบายปัญหา แล้วถ้ามันยังไปต่อไม่ได้เนี่ยอย่าลืมว่ายังมีผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาไม่ไหวจริงๆก็ไปรับการรักษาได้นะคะค่ะ
ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ